ไปดูเรื่องของวัยรุ่น น้องคนนี้อายุเพียงแค่สิบหกปี ค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วมันมีภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้
ปรากฏว่ารถเสียหลักแต่การเสียหลักเนี่ยมันมีเหตุมีผลแน่นอน
เหมือนคล้ายว่าเอ๊ะมีใครขับไล่มาหรือเปล่า
แล้วไปอยู่ตรงบริเวณ บี ที เอส นะคะคุณผู้ชมลองไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดหน่อยค่ะ
โห คือภาพที่เห็นดูเหมือนมันอาจจะไม่ชัด
แต่เหตุการณ์นี้ปรากฏว่าน้องคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์รายนี้เสียชีวิตเลยนะคะ

ตอนขี่มารถจักรยานยนต์ของตัวผู้เสียชีวิตเนี่ยมีอีกคันนึงตามมาด้านข้างประกบเขามาด้วยนะคะ
ซึ่งตอนที่เขาขี่มามันมาด้วยความเร็วสุดท้ายเหมือนเสียหลักแล้วไปพุ่งเฉียวชนกับขอบฟุตบาท
จนร่างน้องคนขี่รายนี้ไปฟาดเข้ากับเสาที่มันเป็นป้ายอยู่ตรงสถานีรถไฟฟ้า
ตรงนั้นเป็นสถานีรถไฟฟ้าพหลโยธิน ห้าสิบเก้า นะคะ เขตบางเขนค่ะ
พอเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบก็ไปเจอผู้เสียชีวิตหนึ่งรายนะคะอายุสิบหกปีค่ะ
บาดแผลเนี่ยมีบริเวณใต้คางยาวประมาณสัก ห้าถึงหก เซน สภาพนอนหงายจมกองเลือดนะคะ
ห่างออกไปใกล้ๆกันก็ไปเจอรถมอเตอร์ไซค์ของน้องเขาเนี่ยแหละค่ะเป็นรถจักรยานยนต์สีดำแดงไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ก็ล้มคว่ำอยู่ตรงนั้นจริงๆในคลิปกล้องวงจรปิดเราจะเห็นนะว่ารถมอเตอร์ไซค์เนี่ยของน้องวัยรุ่นคนนี้กระเด็นไปเลยนะ
ตัวเขาเองก็กระเด็นออกจากรถเช่นเดียวกัน แล้วนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะคือไอ้รถมอเตอร์ไซค์มาเป็นล้มคว่ำอยู่ตรงช่องเลนซ้ายสุด
จริงๆมีคนบาดเจ็บอีกหนึ่งรายอายุสิบหกปีน้องคนนี้ได้รับบาดเจ็บที่ข้อมือขวากู้ภัยก็เลยนำส่งโรงพยาบาลเปาโลเกษตรไปนะคะ
ไปตรวจสอบค่ะที่เกิดเหตุพบว่าบนฟุตบาทมันมีรอยเฉียวครูดเป็นทางยาว
เสาป้ายที่เนี่ยน้องวัยรุ่นคนนี้ไปชนมันก็มีร่องรอยการถูกชนอย่างแรง
ศพผู้เสียชีวิตตอนนี้เจ้าหน้าที่นำส่งไปตรวจพิสูจน์ที่โรงพยาบาลภูมิพลแล้วนะคะ

เขาบอกว่าเห็นวัยรุ่นคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มา

แต่เห็นว่ามีวัยรุ่นสี่คน

แล้วขี่มอเตอร์ไซค์มาสองคัน

แล้วมาตามประกบหน้ารถของน้องคนที่เสียชีวิตนี่

หลังจากนั้นรถของผู้เสียชีวิตนะคะ
ก็เลยเสียหลักแล้วไปชนกับขอบฟุตบาท

ตอนนี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนสนบังเขนบอกว่า
ต้องติดตามวัยรุ่นคู่กรณีมาสอบสวนดำเนินคดี
คือต้องไปดูก่อนว่าเขาไล่ตามประกบกันแบบนี้

เป็นคู่อริที่มีเรื่องกันมาก่อนหรือเปล่า

แต่อย่างไรก็ตามมันเป็นเหตุทำให้มีคนตายนะคะ
ค่ะคือเห็นรถวิ่งไปวิ่งมาอยู่
หากใครจับภาพในวันนั้นได้จากรถหน้ากล้องเนี่ย